อยู่บ้านกับคนเท่าคนแก่คุณตาคุณยาย
บางคนลูกหลานอาจจะชอบหยอกชอบแห่คุณตาคุณยาย
เดี๋ยวไปดูซิว่าที่บ้านหลังนี้เนี่ยเขามีวิธีการแห่คุณตาคุณยายยังไงกัน
กันค่ะ ยายปรบมือค่ะคุณยายปรบมือ

มือเขาคิดว่าเป็นมะลงแมลงอะไรอะเจ๊
เป็นแมงหวี่ตบเป็นแมงวันเลยคุณยาย
ทำไมถึงทำกับยายได้
คือไอ้แสงสีแดงเนี่ยที่คุณยายปัดไปปัดมาเนี่ยนะคะ
คุณยายเขาไม่รู้นะว่ามันคือแสงเลเซอร์
แต่เด็กอย่างเราเนี่ยเรารู้ใช่ไหมว่าสีแดงเนี่ย
ดป๊าบมันติดแล้วมันก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้
แต่คุณยายไม่รู้ไงฮะ
ใครช่างแกล้งยายบอกยายด้วยนะว่า
ถ้าเห็นสีแดงแบบนี้ยายไม่ต้องตบไม่ต้องตบ
ตบยังไงมันก็ไม่โดนหรอกยาย
เป็นภาพน่ารักเนาะที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
อย่าไปแกล้งคุณตาคุณยายแบบนี้นะ
ตบทั้งวันไม่เลิก
ตบไปตบมาสักพักไงรู้ไหม
เดินไปตบไอ้คนยิงเลเซอร์นะ

เข้าตรงเข้าตาอันตรายนะ